ขยะโอ้โหทุกอย่างเลยดีกว่า ก็คือขวดเป๊ปซี่
ขุดไปที่เนี่ยเป็นกองกันเลยทึกเลย แล้วผ้าอนามัย เหรอครับ
ก็อยู่บนนั้นนะนะโอ้โหมันเห็นแล้วมันจะลากพูดแล้วจะ
ลุงกินไม่ข้าวไปสองวันเนี่ย กินไม่ได้นึกถึงมันนะนะ
สอง สอง วันอ๋อ อืม มัน เกินไป มันเกินไปอย่างเงี้ยไม่เคยเจอ เคย
เห็นข่าวหินที่วางมีแต่เขาประมาณมุมมุมหนึ่ง นะ อ่า
แต่นี่มันโอ้โห ทั้งห้องเลย มันไม่เห็นเรื่องจริงทั้งห้อง มันทั้งห้องอะนะครับ อืม เคยเคย เห็นจังหวัด อะไร นะ ปกติ ที่วาน นี่พวกผม ก็เคยไปเอ่อขอให้ไปไปไปดำเนินการให้ สอง ที่ แม้ ร้าย เลย เอาแล้วของในห้องไอเราก็นึกอยากดูไง

เออ เนี่ยที่นอนเอาออกของต้องเอาออกหมดเลยเพราะว่า มันสกปรกมากเอาไว้ไม่ได้ เอาออกมาแล้ว ตัดเลย เพราะตอนแรกแม่
แม่เป็นคนมาเปิดเจอแล้วแม่บอก แม่บอกไปดูเหมือนในข่าวเลย

เลย หลายๆอย่างเลยนะ คือไม่ได้ลงเอาไปทิ้งเลย
อันนี้ แล้วก็ อันนี้น้องสาวเช่ามาประมาณห้าปี ก็ ทิ้งขยะทุกอย่างเน่าๆเหม็นๆอยู่ในนี้หมดเลยตามที่เห็นในรูปเลย คือโอ้โห ขยะกล่องข้าวกล่องพัสดุฝุ่นทุกอย่าง ใรวมถึงผ้า อนามัย น

ติเนี่ยเราก็เจอเขาทุกวัน เขาจะอยู่มั่งไม่อยู่

อ๋อ คืออ๋อ อ๋อกลับ อ๋อ แล้วไม่กี่ วันเดี๋ยวก็เลิกแล้วก็กลับหาใหม่ก็ไปอยู่แล้วก็มาอะไร

เมื่อต้นเดือนต้องจ่ายค่าห้องก็ ช่วงจังหวะที่เขาไม่อยู่ห้อง ครับ
เราก็โทรไปแจ้งว่าจะต้องโอนจ่ายค่าห้องเขาแจ้งว่าไม่มีเงิน
พอไม่มีเงินก็ถามว่าเราจะเอายังไงเขานัดสิ้นเดือนจะมาเอาของ ออกแล้วก็ จะจ่าย ครับครับครับ
พอมาเมื่อวันเมื่อวันที่มาเจออะเมื่อสองวันอะ เขาฝากคนมาบอกว่าไม่มาแล้ว
เหมือนทิ้งห้องอะไม่มาแล้วอะไรเงี้ยให้เราเปิดห้อง ก็เลยมาเปิด ก็เจออย่างที่เห็นนะ
สิ่งที่เห็นคือ ขยะ เยอะมากเลยนะครับ
เยอะเต็มห้องเลย มีหนอน ไม่มีที่ว่างเลยนั่นแหละ เหรอครับมี
นอนด้วย ตอนนั้นเราก็ มันเหมือนมันกล่องข้าวไงพี่ กล่องข้า
รู้เพราะมีข้างห้องเขาก็บอกมาว่าหลังห้องเขาอะ แบบซื้ออะไรมากินก็ไว้หลังห้องหลังห้อง
ให้เก็บหน่อยเพราะว่ามันสกปรกเขาเก็บ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเก็บเก็บเข้ามาในห้องหรือว่าเก็บยังไงข้างหลังมันเลยโล่ง เราก็เลยรู้ ครับ

บางทีอย่างเงี้ยเข้าอยู่ไม่เก็บจ่ายไม่เก็บค่ามัดจำไม่เก็บอะไรพอผลออกมาอย่างเงี้ยหมดเลย
เพราะฉะนั้นแบบแล้วก็ต้องดูด้วยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเขาปก
ติดหรือเปล่า เรื่องเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าแบบคนเราต่อให้สกปรกขนาดไหนอะ อืม